คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
นะครับก็อ่าจากปกทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าครับ
เวลาเขาใช้กับผู้ชายคนนี้อย่างเช่นแบบ
เป็นนักฟุตบอลที่ตำแหน่งกองหน้าเลือกเขาเอง

เขาไม่ได้เลือกที่เป็นกองหน้าแต่กองหน้าเลือกให้เขาเป็น

บางทีเขาไม่ได้อยากเป็นนักบอลแต่นักบอลอยากให้เขาเป็น

วิ่งรอบโลกแล้วมาต่อยหลังหัวตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับ ก็บอกชื่อไปแล้วนะครับ
ก็วันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องของ หนึ่งในกองหน้า
ที่สร้างสีสันให้กับโลกฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่ต่อสู้กับชีวิตที่ยากลำบากนะครับ
ระดับซูเปอร์สตาร์ของวงการฟุตบอลนะครับ แล้วก็กว่าที่จะถึงจุดนี้เขาก็เดินทางผ่านขวากหนามมาค่อนข้างเยอะ นะครับอือฮึ อืม
เราจะมาเจาะลึกโลกของชายที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า
เป็นไง อ่าเป็นไงล่ะ

ต้องบอกว่าอิบราฮิโมวิชเกิดเมื่อวันที่สามตุลาคมปี
ซึ่งไอ้ย่านเนี่ยน่าสนใจมาก
มันเป็นย่านที่สามารถเรียกว่าเป็นอุปสรรคให้กับชีวิตมนุษย์ได้เลยอะ

เออเพราะว่าเป็นย่านที่เต็มไปด้วยความรุนแรงของสวีเดนอ๋อโอเค
เป็นย่านที่มีคนว่างงานเป็นจำนวนมาก
เป็นย่านที่

คน ไม่ได้มีการศึกษาเล่าเรียน
ซึ่งจริงจริงถ้าแบบใครพอจะมีแบ็คกราวเรื่องประเทศสวีเดน
นี่คือประเทศที่แบบโคตรจะเจริญเลย
แต่ว่านี่มันคือหนึ่งในแบบจุดดำที่อยู่ในประเทศ
อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในพื้นที่ที่แห่งเนี้ยที่เรียกว่ารัวเฟงกาด นะครับ
ก็คือจุดเริ่มต้นของ นักฟุตบอลที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของสวีเดน
ตั้งแต่มีโลกฟุตบอลของสวีเดนเลย
ใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นผมว่าไม่มีใครเทียบกับอิบราฮิมูชได้นะ

แต่ถ้าเทียบในเรื่องของสเกลในเรื่องของ ความสำเร็จ
ในเรื่องของ อายุ ในการค้าแข้งที่ยาวนาน อ่า
อิบราฮิโมวิชเขาเหนือกว่ามากๆด้วยนะ

อันนั้นก็ เก่า เกินอืม ไม่ได้ดัง ขนาดนั้นก็ เก่าไป แล้วก็ไม่ได้แบบสตาร์ขนาดนั้น

อิบราฮิโมวิชอะสลาตันอิบราฮิโมวิช
แน่นอนเนี่ยชื่อเนี่ยไม่ใช่สวีเดนเลย

เขาเติบโตมาจากครอบครัว ที่เป็นพ่อ

แล้วแม่เป็นชาวโครเอเชีย

ยูโกสลาเวียมามาอยู่ประเทศสวีเดนนะครับ

ชีวิตความเป็นอยู่เหมือนที่บอกไปตอนต้นเลยครับ

ด้วยการ ขโมยข้าวของ

แต่ว่าแม่เขาก็มีอาการป่วย
เป็นโรคพารานอยกับซึมเศร้า

อิบราฮิมิชเขาต้องย้ายไปอยู่กับพ่อ

ด้วยความยากจนการดูแลของพ่อก็ไม่ได้ดีมาก

อพยพมาจากสงครามเพราะฉะนั้นแล้วเขายังมีความ
บอบช้ำทางสภาพจิตใจอยู่

จากผลพวงของสงครามนะครับ

มากกว่านมให้ลูกๆดื่มซะอีก เออแล้ว

คือน้องสาวต่างแม่ของอิบราฮิโมวิช

แล้วก็แบบเขาก็ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากครับ
นั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้อิบราฮิโมวิชต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง
ก็คือด้วยการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
เพราะว่า มันมันพิสูจน์แล้วว่าการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วถ้าคุณประสบความสำเร็จมันก็จะสามารถที่จะพลิกชีวิตของคุณได้จริงอันเนี้ย
แต่ก็มีบางช่วงเหมือนกันครับที่อิบราฮิโมวิชอยากที่จะหันหลังให้กับวงการฟุตบอล
โดยเฉพาะตอนที่เขาอายุประมาณสิบห้าขวบนะครับ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันที่เขาจะประสบความสำเร็จจนเป็นถึงนักฟุตบอลอาชีพเพราะว่า
เขาบอกว่าถ้าครั้งหนึ่งตัวเขาไม่ได้เป็นนักบอลอาชีพอะ ตัวเขาคิดว่าน่าจะจบชีวิตในตาราง
บอลไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่าย นะครับ
ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ในช่วงสองปีนี้นะครับ อาร์เซน เวนเกอร์ครับอดีตกุนซืออาร์เซนอลเนี่ย
เหตุผลง่ายเลยเขาบอกว่าฝีเท้าของเขาดีเกินไปที่จะต้องมาทดสอบอะไรพวกนี้แล้วมันไม่จำเป็น
ซึ่งสุดท้าย เราก็รู้กันว่าเวนเกอร์ไม่ได้ตัวอิบราฮิโมวิช
แม้ว่าจะมีภาพภาพหนึ่งที่เป็นเสื้อเสื้ออาร์เซนอลที่อิบราฮิโมวิชใส่เป็นเบอร์เก้าก็ตาม
มันก็มีถ้าไปดูในอินเทอร์เน็ตมันก็มีนะ
แต่ความโหดคือ เอางั้นเลยเหรอวะ
ใช่เพราะเขามั่นใจฝีเท้าตัวเองมากว่าแบบ เฮ้ยไม่ต้องฝีเท้าไม่ต้องทดสอบฝีเท้าแล้วเขา ดีกว่านั้นแล้ว อืม เออ
คุณต้องเซ็นผมหรือไม่ก็ไม่ได้เลย

ตอนที่อิบราฮิโมวิชค้าแข้งกับเมาโม่จริงๆอะ
เขาก็บอกว่าถ้าให้พูดตามตรงตัวเขาก็ไม่ได้รับการยอมรับมากนักในช่วงแรก

นั่นจึงทำให้อุปสรรคนอกจากเหนือจากเรื่องของ พื้นเพตัวเองแล้วใช่ไหมตอนที่มาเป็นนักบอลอาชีพแล้วอะเขาก็ต้องเอาชนะอุปสรรคเรื่องของ
มันเป็นอุปสรรคไอ้เรื่องของสิ่งที่เขาเลือกไม่ได้อะ เออเขาบอกว่าเขาต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นสิบเท่า เพื่อที่จะเอาชนะความไม่เป็นธรรมเหล่านี้ แล้วก็เป็นการ อืม อืม
ก็เรียกว่าเขาแจ้งเกิดจริงก็น่าจะเป็นฤดูกาล สองพัน
ก็ทำให้ผู้คนได้เริ่มเห็นพรสวรรค์ของเขามากขึ้น
อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยครับมันก็ได้เตะฟุตบอลยุโรป
ได้ไปเล่นในยุโรปในลีกที่เกือบจะอยู่ในท็อปไฟฟ์แล้ว
ทำให้แบบทุกคนก็เลยเริ่มมองเห็นมากขึ้น
คุณต้องขยันฝึกซ้อม ไม่ใช่ว่าทำตัวงี่เง่า
แล้วคิดว่าจะได้ไปอยู่ทีมใหญ่รวมไปถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่าง
คุณจะต้อง ทำติดตัวติดดินให้มากกว่านี้
เพราะว่าสถิติของคุณ ห่วยเป็นขี้อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ของ
ถ้าจำได้ย้อนลองย้อนกลับไปฟังดู ใช่ครับ

ก็คือเขาจะดูแล้วว่านักเตะคนนี้เหมาะกับทีมนั้นหรือเปล่า

และเขาก็ได้จับคู่กับหนึ่งในกองหน้าซูเปอร์สตาร์ของยูตุสตลอดการ
ตอนอายุยี่สิบเก้ามันก็คือช่วงพีคของนักฟุตบอลอาชีพใช่ไหมครับ

เพราะว่าในปีสองพันหกอย่างที่ทราบกันก็คือ

ซึ่งตอนนั้นยูเวนตุสถูกปรับตกชั้นทีมเดียวด้วย
ไปเล่นเซเลบีทำให้นักเตะซูเปอร์สตาร์ของยูเวนตุส
จำนวนมากก็หนีออกจากทีมไปต้องย้ายออก
ซึ่งจริงมันก็มีแฟนยูเวนตุสจำนวนมากก็ไม่พอใจเรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบ
แต่ย้ายทีมทั้งทีย้ายไปทีมอื่นได้ไหมล่ะ
ถ้านับเฉพาะผลงานการพังประตู
เพราะว่าลงไปแปดสิบแปดเกมยิงไปห้าสิบเจ็ดประตู

เพราะว่า เขายังจำว่าจำได้ว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงรีบทิ้งทีมตอนนั้นอะไรเงี้ย

แต่ว่าถ้าเราดูจากผลงานการทำประตูนะ สิบหก ประตูจาก ยี่สิบห้า เกมผมว่ามันไม่ได้ล้มเหลวนะ มันเยอะนะ นะครับ อืม
อยู่ในที่นึงก็ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่า เมซี่ อยากที่จะเล่นตรงกลางไม่ใช่ตัวริมเส้น
คือเมสซี่อยู่กับบาซ่าอยู่แล้วไม่ใช่กัลมะของเมสซี่
เขาไม่อยากเล่นตัวริมเส้นแล้วเขาอยากเล่นตรงกลางทำให้แผนของบาเซน่าในเวอร์ชัน
เป๊ปเนี่ยเปลี่ยนจาก สี่ สาม สาม เป็น สี่ ห้า
แล้วก็คนที่ถูกสังเวยจาก แผนเนี่ยจาก สี่ สาม สาม เดิมมาเป็น สี่ ห้า หนึ่ง เนี่ย
การยืมตัวแล้วก็ย้ายขาดในเวลาต่อมา
ในช่วงที่อยู่กับมิลานก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่
ในช่วงปีสองพันสิบสองเนี่ย มิลานปล่อยนักเตะจำนวนมากออกจากทีม
ไม่จะเป็นเตียโกซิลวาใช่ไหมอิบราฮิโมวิชก็คือไปอยู่กับเปเชนั่นแหละก็
จากนั้นมิลานก็เข้าสู่ยุคมืดยาวๆจนกระทั่งมาคว้าแชมป์เซเรียอาในยุคสเตฟานโนปิโอลี อ่า

เขาก็เริ่มที่จะ อิ่มตัวจากวงการฟุตบอลแล้ว
เริ่มที่จะถอนถอนสมอจากการลงทุนในมิลานจน
จนหลายคนก็บอกว่านี่คือยุคมืด
ที่เมื่อกี้ นึกออกมาแต่ไม่กล้าพูด
นั่นแหละก็เป็นยุคมืดของมิลานที่แบบเป็นยุคที่จากรุ่งโรดสุดๆกลายแบบเป็นยุคมืดที่แบบต้องเซ็นสัญญา นักเตะใครก็ไม่รู้มาร่วมทีมจน
จนช่วงหนึ่งอันนี้อันนี้เป็นคำที่ซอฟต์เขาเรียกว่ามิโลน
ก็คือโลนอย่างเดียวคือยืมโลนคือยืมยืมตัวอย่างเดียว

อาจจะเพราะด้วยบอลลีกเอิงไม่ได้ไม่ได้โหดร้ายอะไรมาก
ก็ เขาอยู่กับทีมสี่ปีเนี่ย ลงสนามไปแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเกม

โอ้ก็ถือว่าไม่น้อย

จะยิงเพิ่มกว่านี้คือจะอยู่ต่ออีกไหม

แต่ว่าโอเคมันจะสมานได้อยู่ไหมเนี่ย

เงินและโบนัสต่าง อ่า

ล้านสามแสนยูโรต่อสัปดาห์

ถ้าหักหลังหักภาษีก็เนี่ยแหละครับ หารสองความ โหดคือ
คือราคานี้ไปไหนวะ

เริ่มที่จะเริ่มที่จะติดตัวแดงแล้วนะ

แต่เขาต้องผ่องถ่ายนักเตะออกไปเยอะมาก

ยุค ยุคกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

จะเฟื่องฟูอีกครั้งมันเรียกว่าอะไรนะลืม

เหมือนตอนยุคสองพันมันไม่ได้

นะครับ หลังจากนั้นครับ

จะถูกนะครับ เขาก็มาร่วมทีม

ดูเป็นทรงที่คุยกันรู้เรื่องอะ ใช่

เออผมไม่ค่อยแปลกใจ

แล้วก็ไม่แปลกใจด้วยเพราะพอสัญญามันหมดอะ

ถ้าถ้าถ้าย้อนกลับไปได้แล้วผมประกาศ

สำหรับผมก็คือรู้อยู่แล้วว่า
ไม่แปลกใจเลยไม่แปลกใจแม้แต่นิดเดียวเลย

มันยังน่ากลัวอยู่แล้ว นะครับ อ่า

แล้วก็เจอปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่า
ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เนาะ

มันมันเวิร์คแค่ปีแรก

ไปปลายฤดูกาลแล้วน่าเสียดายนะครับ

โดยรับค่าเหนื่อยแค่เจ็ดล้านดอลลาร์

ก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ล้านปอนด์ นะครับ

การที่นักเตะคนหนึ่งที่ไปเล่น
ไปเล่นกาต้าไปเล่นจีน

แล้วแบบผลงานคุณน่าจะลงไปแล้วอะ ใช่

บนวัยสามสิบเก้าปี

น้อยคนมากที่จะมีนักเตะที่อายุประมาณสามเก้า

แล้วลงตัวจริงไปสามสิบเกม

ใช่ แต่ว่าถ้าหลายคนอาจจะบอกว่า ลืมเขา

ปีท้ายจริงเขาลงเล่นน้อยมากนะ

คือคือลงตัวจริงผมจำได้ว่า

เขาก็อยากใช้ที่แบบนักเตะที่มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย

จะสามารถที่จะช่วยทีมได้มากขนาดนั้น

พอคิดคำนึงว่าเฮ้ยลูกพี่เรา
แต่มันก็แบบพูดพูดได้ไม่เต็มปาก

มันน่าตกใจมากนะครับ แล้วก็ อ่า
คือคือสิบห้าประตูนี้ ในลีกนะ

สมมุติจาก จาก อันดับ
เป็นอันดับหนึ่ง สอง สามได้เลยนะ

จากทีมที่ไม่น่าจะจบอันดับสองได้นะ

ตอนคุณอายุสี่สิบอะวิธีการเล่นฟุตบอลของคุณอะ

คุณจะต้องใช้สมองมากขึ้น

กับเปเชบาเซลน่า

มิลานอินเตอร์ยูเวนตุส

แล้วก็เทคนิคฟุตบอลขั้นสูง

ได้มาจากสตรีทฟุตบอล
ในวัยเด็ก ที่เอามา adapt ในวัยเด็ก

เล่นกีฬาอื่นที่ไม่ใช่ฟุตบอล

ถ้าผมจำไม่ผิดอิบราฮิโมวิชน่าจะเป็นแบบนัก

อืมอืมมันก็ทำให้แบบร่างกายเขาเคลื่อนไหวได้แบบ

ยิ่ง ถูกถูกถูก สายดำเลือกเขาอีกแล้ว
แบบดึงถ้าแบบเป็นน่าจะเป็นคาราเต้นะถ้าว่า

มันก็ทำให้แบบท่วงท่าต่างในการเตะฟุตบอล
มันจะได้อีกรูปแบบหนึ่งถูกไหม อืม นะครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขา
เมื่ออายุมากขึ้นเขาก็ต้องปรับสไตล์ให้เหมาะกับร่างกายของตัวเอง อืม
แล้วก็ผสมกับ สิ่งที่ต้องมีคือจินตนาการด้านฟุตบอล เออ นะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ อิบราฮิโมวิชบอกกับพวกเรา
จากนี้ครับด้วยวัยที่มากขึ้น
ก็ทำให้ตัวของอิบราฮิโมวิชเขามีความเก่านะครับ แน่นอน
ส่งผลต่อเรื่องของอิทธิพลภายในทีม
แล้วก็ กรณีนี้กรณีนี้จะเห็นได้ชัดจากตอนที่มามิลานรอบสอง อ่า
เพราะว่าด้วยวุฒิที่ใหญ่ที่เยอะขึ้นวัยวุฒิที่มากขึ้น
โดยเฉพาะนักเตะมิลานยุคนี้อย่างเตโอไอนอนเดสหรืออย่างซานโดโตนาลี่
สองคนนี้ตอนที่อิบราแขวนสตั๊ดประกาศในสนามเขาร้องไห้นะ
เพราะว่านี่คือลูกพี่เขาอะคนที่ปั้นเขามา

แล้วอิบราทุกคนถ้าดูบอลจะรู้ว่าเขาเขาคือเนี่ยเขา
คือ ก็คือลูกพี่จริงๆอะ เขาโคตรเก๋าเลยอะ ใช่

ต้องบอกว่าเรื่องราวของอิบราฮิโมวิชเป็นเรื่องราวของชายที่มีความมุ่งมั่น
แน่แล้วก็พาตัวเองออกจากจุดต่ำที่สุด
จนกระทั่งเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของโลก
แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ไปเล่นฟุตบอลโลก
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่คอขาดปากตาย
จะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ชอบ

อันนั้นเป็นเรื่องของ การตัดสินใจใช่ไหมที่ย้ายทีมใช่ไหมครับ

ปองแต่ละคนเมซี่
ยืนเฉยๆแล้วไม้ปิงปองตีเอง โคตรเก๋าเลยอันนี้ยังจำยังจำติดตาเลยก็ยัง ขำเลยอะ คือทุก อ๋อเหรอไม่เคยดูอะ อ่า อ่า
ทุกอันมันจะมี character นึกออกปะแต่ของอิบราคือแบบมายืนกอดอกเฉยๆแล้วไม้ปิงปองขยับ
เขาเป็นอย่างนี้จริงแล้วคาแรคเตอร์ผมโคตรชอบเขา
เพราะว่าคาแรคเตอร์เขา มันดูแบดดีอะ
แต่จริงเป็นนักเตะหนึ่งคนที่ผมโคตรชอบเขาเลยแบบ

ตอนที่อยู่อินเตอร์มันก็มันก็ชอบแหละแต่พอ ทิ้งทีมปีสองพันเก้าอะมันมัน มีเครื่องหมายคำถามแบบ อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าเทียบกับเคสของโรนัลโดอะ ผมว่าผมยังชอบอิบรามากกว่าโรนัลโด อ่า
เพราะว่าเคสของโรนัลโดมันคือนักเตะที่เจ็บแล้วทีมก็ประคบประหงมมาอย่างดี
แล้วแบบวันดีคืนดีจบฟุตบอลโลกสองพันสองปุ๊บย้าย
แต่ว่าอิบราคือก็อย่างน้อยก็ทิ้งเงินให้ทีมเยอะแล้วก็ได้เอโต้กลับมา
แล้วก็ไม่เป็นไรเราได้สามแชมป์ในปีนั้นตอนปีที่อีบราไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ก็โอเคแต่คือ มันก็มี จุดในใจดำๆนิดนึงก็แบบ
จะจบไม่สวย แยกกันไม่สวยเฉยเลย จบไม่สวย
แต่เวอร์ชันที่ไปอยู่มิลานผมก็ไม่ซีเรียสนะ
แต่คือคือติดใจนิดหน่อยตอนที่แบบไปไปบาร์ เซ โลนาเออ แบบมันมันไม่ มันไม่ใช่วะ ไป บาร์ซ่าอ่า
มันไม่ใช่ว่ะเออนะครับ
ก็เป็นเป็น เป็น อี พี ที่เลือกอิบรา
แล้วกัน เพราะฉะนั้น อี พี ต่อไป
เป็น อี พี ที่ผมเลือกแล้ว ผมเลือก อ่า จะได้กลับมาเลือกแล้ว
บอกไปเลยแล้วกันก็คือเรื่องราวของคาริมเบนเซมา
โอ้โหเอาจริงสอง อี พี นี้คือเดือดทั้งคู่

จริงตอนนี้มันมีเรื่องหนึ่งน่าเล่ามากเลยครับ

เพราะตอนนี้คือนักเตะแต่ละคนเนี่ย
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทุ่มซีซัว

คือเขาเลือกแล้วว่าคนนี้ทุ่มได้คนนี้ ประมาณนี้พอ
รองจากเมซี่ เออต้องใช้คำนี้เมซี่คือดีที่สุดในโลกตอนนี้ อืม

เบนเซม่า ได้บอลลงดอร์ ยิงประตูให้มาดริดมาไม่รู้กี่ลูกต่อกี่ลูก อืม
เป็นตำนานเป็นกัปตันใช่ไหม

แต่ผมเสียดายนิดนึงตรงที่ว่ากองเต้ยังอายุน้อยไปที่จะไปเล่นตรงนั้น
แต่ก็เข้าใจได้เหมือนกันว่าเขาก็ เรียกว่าไงอะ

กองเต้อาจจะอายุอาจจะอายุร่างกายตอนนี้สี่สิบแล้วก็ได้บอย

ใช่ครับแล้วก็อาจรู้สึกว่าแบบ อาจจะต้องพัก
ก็เลย เลือกไปเล่นฟุตบอลที่ที่ ความเข้ม ข้นน้อย ลงอ่า ผ่อนคลายขึ้นอืม
ไม่มากไม่มากเหมือนพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เราอาจจะได้เห็นนักเตะอีกจำนวนมาก
ที่น่าจะไปซาอุดีอาระเบียในช่วงเวลาแบบไล่ๆกันตอนเนี้ย
ก็เลยอยากจะเล่าเหมือนกันว่า
จริงแล้วต้องบอกว่า ผมสปอยให้นิดนึงแล้วกัน

ซาอุดีอาราเบียเขาไม่ได้อยู่จะ ทุ่มเงินฟุตบอลก็ทุ่มนะ

ปีละหนึ่งครั้งก่อนนั้นเนี่ยปีละหนึ่งครั้งแล้ว ก็หลังจากนั้นเนี่ยอืม
อืม ซึ่งได้ตังค์อยู่แล้วปะ เออ เขาเซ็นสัญญาระยะยาวมันประมาณสิบปีอะ
อืม อืมเออ คือจากที่แบบเป็นแค่ pay per view หนึ่งปี ไม่ใช่สิต้องบอกว่า
ไม่มีไม่มีบทต่อเนื้อเรื่องหลักทำลายหลัก
แต่ปัจจุบันเป็นเนื้อเรื่องหลักของ ใช่ อ่าอันนี้ก็คือหนึ่งในเหตุผลหนึ่ง ไปแล้วอ่า อ่าอ่า
แล้วก็การเข้ามา take over Newcastle เห็นไหมมัน เริ่มมีไทม์ไลน์ อืม อ่า ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเดี๋ยวจะยังไงต่อสำหรับ
น่าจะเล่าครับน่าจะเล่าเพราะว่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยผมผมติดตามมานานแล้ว
เพราะว่าอย่างส่วนหนึ่งคือผมก็ดูมวยปล้ำ แล้วก็เห็น วิวัฒนาการของ อืม
อืม อืมนั่นแหละเดี๋ยวอาจจะเล่าในช่วงสัก สักช่วงนึงล่ะ
ก่อนที่ที่ที่ ใช่ใช่ จะเปิดฤดูกาล เนาะ โอเค ถ้างั้นก็
สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยว เอ่อยังไงก็ฝากติดตามเรา
แล้วก็ช่วงนี้ไม่มีบอล แต่ก็ยังมาช่วงวันเสาร์บ่ายสองโมงโดยประมาณเหมือน เดิมนะครับ ครับ
แล้วก็ติดตามได้ช่องทางต่างๆของไทยรัฐพอดแคสต์ไม่ว่าจะ
ด้วยเช่นกันนะครับ อะ อี พี หน้าเรามาเจอกับ คาริมเบนเซม่านะฮะ
ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงมีประเด็นอะไรเดี๋ยวพี่บอยไปทำการบ้าน
มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ ต้อง ไม่ใช่ดิ
สำหรับ การล่ำลานี้ โอ้ยพูดยังไงวะให้มันยาวะ
เอาใหม่เอาใหม่ไหม ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าสำหรับ อี พี นี้
ล่ำลาไปก่อนนะครับผมจะพูดให้ให้เข้ามุกอิบราให้ได้ไง
แต่มันยากไปหน่อย ก็เรียกว่าเป็น อี พี นี้เนี่ยเราถูกสั่ง
ถูกสั่งให้ หยุดได้แล้ว เออโดยอิบรา อ่าโอเค โดยอิบรา
นะครับโอเคแล้วเจอกันอีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
โปรดติดตามตอนต่อไป